ขี้เมาต่อยเพื่อนรักแค้นจัดมือถือหาย

ก็ตู่บอกมาพิศนุเดี๋ยวเลี้ยงเหล้าเว้ย

เองเอาไปปะเนี่ย พิษณุเอาไว้ปะเนี่ย เฮ้ยกูไม่ได้เอาไป ไม่ได้เอาไปไง
ขนาดแก้ผ้าให้ดูแล้วอะ ยังไม่เชื่อเลยอะสุดท้ายไปลงเอยกลางถนนเฮ้ยขนาดนั้นเลย
พูดว่าไง เอ๊ะเจ๊ ที่พูดว่าไง ฮะ มึงบอกมึงจะไปซื้อข้าวเหนียว โทรศัพท์ไว้ไว้ไหนแล้วมึงไว้ไหน ไม่เป็นไร
โอ้โหเพื่อนกันแท้คุณผู้ชมฮะ โกรธสุดๆเลย นี่โกรธสุดๆเลยเนี่ย
ตอนแรกเนี่ยตู่เป็นฝ่ายที่ทำมือถือหายแล้วพานไปด่าพิษณุบอกเองเอาไปใช่ไหม
แต่พิษณุแสดงความบริสุทธิ์ใจถอดเสื้อถอดผ้าเลยนะ เอาดูดิเอ็งดูดิข้าไม่ได้เอาไป ถอดเสื้อให้ ดูไง
ไม่ได้ซ่อนอยู่ตรงไหน เลยนะ อ่า ไม่ได้ซ่อนตรงไหนเลย แล้วพิษณุบอกว่าคุยไม่รู้เรื่องแล้วเว้ย
ลงจากรถมาจะเดินกลับเองแต่ตู่เนี่ยยังขับรถตามมาอีกตามมาหาเรื่องต่อคุณผู้ชมฮะ
นี่คือกลางถนนสายหนองฉางหนองยางบริเวณหลักกิโลเมตรที่หนึ่งครับพื้นที่อำเภอหนองฉางที่อุทัยธานี
เหตุเกิดขึ้นวันอังคารครับสองพฤษภาคมที่ผ่านมาสุดท้ายในชาวบ้านตกอกตกใจกันใหญ่
ผ่านมาเห็นเฮ้ยทำไมไปตีกันกลางถนนแบบนั้นแยกแยกแยกแยกห้ามห้ามห้ามทับเลยแล้วก็แยกกันไป
ฟังพิษนุหน่อยคุณผู้ชมว่าเรื่องมันเป็นยังไง
พิศนุบอกผมกับตู่นะสนิทกันเป็นเพื่อนกัน
แล้วตู่เนี่ยมารับผมจากที่บ้านเลยบอกจะพาไปเลี้ยงเหล้าเอาผมก็ไปดิ
แต่ระหว่างทางก็มีการไปตระเวนยืมเงินเพื่อนบ้านนะ
เป็นค่าน้ำมันแล้วก็ค่าใช้จ่ายต่าง
พอได้เงินมาก็ไปซื้อเบียร์มาดื่มกันบนรถ
แต่ทีนี้มันเริ่มผิดใจกันเพราะตูเนี่ยหามือถือตัวเองไม่เจอ
แล้วมาโทษผมบอกเองใช่ไหมพิศนุเอามือถือไปเนี่ย
ผมก็แก้ผ้าให้เห็นกันโต้งเลยว่าไม่ได้เอาไป
ตู่ไม่ฟังหลังจากนั้นก็เถียงกัน

แต่ว่าตู่ก็ตามราวีไม่เลิกสุดท้ายมาเปิดศึกกันตรงนี้เลยครับ
ผ้าให้มึงดูเลยผมก็แก้เสื้อถอดเสื้อถอดกางเกง
มันดูเลยอะกูมากับมึงกูมีเสื้อมาตวงเกงมาตวงเห็นพอหรือยัง เพราะกูไม่ได้ซุกที่ไหนพูดแบบหยาบๆแล้วมึงจะให้กูซุกในไหม

โทรศัพท์มึงเนี่ย ไงต่อพี่
มันจะไปซุกที่ไหนได้พี่เบิร์ตไม่มีแล้วเนาะ
มือถืออยู่ไหน มือถืออยู่ไหนไม่มีใครรู้ครับ
แต่พิศนุยืนยันว่าไม่ได้เอาไปไม่รู้ป่านนี้

แต่ตู่ก็ขึ้นแล้วขึ้นเลยไงตอนนั้นน่ะ

ถ้าดอมมาถามพี่แบบนี้ว่ามือถือดอมอยู่ไหนก็

อ้าวก็ดอมอยากรู้ไงว่าอ๋ออยู่ตรงนู้น
เคเมื่อกี้เห็นถามว่าเอาไว้ตรงไหนพี่ก็จะถอดให้ดอมดูหรือจะ
หรือจะจีบหยิบจับคำพี่ก็ยินดี